คือประชาชนนะฮะนะที่อยู่ที่นั่นนะฮะ
ทุกท่านก็ถ้าจะไปพูดกันแล้วก็
ที่นั่นท่านเข้าใจฮะ ว่าทำไมรากของปัญหาคืออะไร
ก็คือความไม่ได้รับความยุติธรรม
แล้วก็การที่โอกาสในการที่จะได้รับการพัฒนานะฮะ
ในเรื่องเศรษฐกิจความเป็นอยู่นั้น
คือไม่ได้เหมือนที่อื่นนะได้น้อยกว่าที่อื่น
ขาดแคลนเกิดความยากจนนะฮะ
เป็นผมผมอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะฮะนะฮะ
แต่วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ย
ที่ผ่านมาก็แก้ไม่ถูกจุด

ที่จุดที่ต้องเขาต้องไม่น้อยเนื้อต่ำใจ

ดังนั้นเราจะต้องแก้โดยเศรษฐกิจนะฮะ
ซึ่งสำคัญก็คือพลเอกประวิตรนะฮะ
ท่านได้พบกับท่านนายกของมาเลเซียฮะท่านอาวา
ก็ได้ตกลงกันแล้วนะฮะว่าจะแก้ไขปัญหาร่วมกัน
คือแก้เฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็ไม่ได้มันก็จะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะฮะ
ต้องเอาสามชายแดนของภาคเหนือของมาเลเซียมารวมด้วย
นะแล้วทำเป็นเขตเศรษฐกิจพัฒนาร่วมกัน
แล้วของเราห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมา
ก็จะอยากจะมาทำเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สามจังหวัดชายแดน
ที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะฮะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ
อย่างนี้นะฮะคือการเป็นการแก้ที่เป็นจุดจบของปัญหาทั้งสิ้น
คือจะทำให้ประชาชนที่อยู่ที่นั่น
เขามีเศรษฐกิจที่ดีมีความมั่นคงมีความสบายใจ
แล้วก็ข้ามไปหาเพื่อนบ้านมาเลเซีย
ก็มีการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดสนิทสนมนะฮะ
ทุกอย่างมันก็จะจบนะ จบในสมัยโดยลุงป้อมทำนะเสริมนิดเดียวเสริม
เสริมนิดเดียวค่ะ ที่อาจารย์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะบอกว่า
ตอนที่เป็นพรรคเดียวกัน แล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนายก

คือนับรวมว่าการทำงานของพลเอกประวิตรด้วยไหมคะ?
ก็คือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันฮะ
ถ้าท่านไม่รู้ไม่พบกับปัญหามาตลอด
ท่านก็คิดหาวิธีแก้ไม่ออกอะฮะ

ที่เจอเจอก่อนหน้านั้นก็เป็นวิธีแก้ปัญหา
แต่แก้ไม่ได้จนถึงที่สุด
แก้อัน นี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ถึงที่สุดอาจารย์
รับรองแก้ครั้งนี้เหนือกว่าทุกพรรคฮะ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับมาที่การแก้ ผมบอกได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแยกก่อนนะ
ระหว่าง พรรครวมไทยสร้างชาติที่มีท่านพลเอก

กับพรรคพลังประชา รัฐที่มีลุงป้อม นะ อะ อะค่ะ ครับ

ที่จะทำเขตเศรษฐกิจพิเศษ อ่าอ่า